มาดูกันต่อกับพี่โอวรุธนะคะก็อัปเดตจากเหตุการณ์เมื่อวานสำหรับ

พี่โอค่ะไปงานที่ต่างจังหวัดลำพูน
ปรากฏว่ากลับมาบ้านเกิดวูบค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็น้องสาวอยู่ด้วยคว้าตัวไม่ทัน
พูดตรงดีหัวไม่น็อกพื้น

ก็ส่งที่โรงพยาบาลตอนแรกที่หางดงก่อน

ที่นครพิงที่ในเมืองนะคะจังหวัดเชียงใหม่

มีงานละครเริ่มมาแล้วแล้วก็งานพิธีกงพิธีกรพี่นีโน่ก็ให้ความช่วยเหลืออยู่

ใช่นะคะก็ปั๊มหัวใจทั้งหมดสามครั้งค่ะคุณพ่อ
เมื่อคืนนี้เป็นภาพจากขอทรของเรา

คุณพ่อแรมเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะก็
คือเป็นภาพที่คุณพ่อต้องมาดูลูกที่ไม่สบายนะคะ

รวมไปถึงเพื่อนดารานะคะคุณตั้มสมประสงค์ก็ไปด้วยนะคุณผู้ชมก็

ก็บินจากกรุงเทพนะคะไปที่เชียงใหม่เลยค่ะ
บอกว่าก็ขอให้ทุกคนอวยพร
ให้กำลังใจนะคะมีเสียงพี่ตั้มไหมคะ?
ไปฟังสักเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม

ก็ นั่นแหละครับ
ค่ะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะตอนนี้เลยอาการของพี่โอวรุฒยังทรงตัวอยู่นะคะค่ะ
แต่ว่าไตเนี่ยไม่ตอบสนองนะคะพูดตรงก็คือไตวายอยู่ตอนนี้นะคะ
แล้วก็สัญญาณชีพยังอยู่ปกตินะคะ
แล้วก็ตอนนี้เลยดิฉันได้คุยกับคุณพี่เบิ้มนะคะเชียงใหม่ก็มีพระรูปหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ได้เคยบวชกับพี่โอสมัยอยู่เชียงใหม่ก็ได้มาอยู่ที่หน้าวัด
แล้วก็เตรียมจะแบบทำเขาเรียกอะไรสวดภาวนานะคะ ด้วยอะไรด้วย
ส่วนพี่นีโน่ค่ะดิฉันก็คุยตั้งแต่เมื่อคืน
คือเป็นคนที่มีสติดีมากนะคะพี่นิโน่ตอนนี้คือเมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืน
บินนะคะไปที่เชียงใหม่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็
อย่างที่บอกค่ะเพิ่งสัมภาษณ์พี่นีโน่ไปเองว่า
เดือนตุลาคมพฤศจิกายนคือมีแพลนจะพาพี่โอวรุษกลับเข้าคืนสู่วงการ
แล้วก็จะหาซื้อบ้านที่กรุงเทพให้เลย
คือหลายอย่างหลายคนคงได้ติดตามกันแล้วว่าเส้นทางชีวิตพี่โอมันมีความพลิกผันมายังไง
แล้วพักหลังมาพี่โอเองก็มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นให้พร้อมกลับเข้าสู่วงการแล้วนะคะ
แล้วก็หลายคนคืออ้าแขนต้อนรับแหละนะคะ
เพราะว่าพี่โอเป็นคนที่นิสัยดีน่ารัก

ฉันก็แบบไปทำงานตั้งแต่เกาะติดตั้งแต่พี่เขาอยู่สตูดิโอ
แล้วก็เคยนั่งเล่นคุยกันบ่อยนะคะ
เอาว่าขอให้มีปฏิหารเกิดขึ้นแล้วกัน นะคะพี่โย ปฏิหารมีจริงแน่นอน ส่งนะคะ
ผ่าน ไลน์ Official หน้าจอกันได้เลยค่ะขอให้